ที่ราชบุรีค่ะร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงขวัญใจประชาชน
เพราะว่าเขาเป็นข้าวแกงกระทงที่ขายเพียงแค่ สิบบาทเท่านั้น

น้องใบตองคุณเอาราคามานี่ชนะเลิศทุกร้านเลยนะ
คุณดิฉันบัฟคุณสองคน เรียบร้อย สิบ บาท สิบ บาท อุ้ย
แกงป้าน้อยนะคะตั้งอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟชุมทางน้องประดุก
อยู่ที่ตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดรัฐรีจ้ะ

ร้านแห่งนี้เป็นร้านข้าวแกงเจ้าดังขวัญใจมหาชนในพื้นที่นะ

เปิดขายมานานแล้วจุดเด่นที่เขาไม่เหมือนใครก็คือ
เมนูข้าวแกงเนี่ยจะถูกเสิร์ฟใส่มาในกระทงใบตอง
แล้วขายเพียงแค่กระทงละสิบบาทจริง

ไปคุยกับป้าน้อยหน่อยป้าน้อยเจ้าของร้านนะคะ
ป้าน้อยอายุหกสิบแปดปีคุณประทุมแสงพินทอง

ยายเนี่ยขายข้าวแกงมาตั้งแต่ยายยังสาว
สมัยก่อนเนี่ยห้าสิบสตางค์นะจ๊ะ
กระทงหนึ่งห้าสิบตังค์
แต่เวลาผ่านไปก็เนี่ยป้าน้อยบอกราคาสินค้าก็
ปรับขึ้นขยับตามเนี่ยแหละเศรษฐกิจกันไป
แต่ปัจจุบันป้าน้อยก็ยังขายกระทงละสิบบาทอยู่นะคุณ
แล้วทางร้านจะมีแกงทั้งหมดสี่แกง
แกงเขียวหวานพะแนงเนื้อพะแนงหมูและก็ไข่พะโล
ถึงแม้ว่าจะขายในราคาถูกแต่ของที่ให้ไปครบสมราคา
คือแบบมาเป็นกระทงคุณบางคนบอกว่าดูเล็กน้อย
แต่ว่าเนื้อเขาหมูเขาเขาใส่มาเต็มนะจ๊ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มารอรถไฟ
คุณนึกออกไหม ตรงรถไฟอะมักจะมีข้าวแกงกระทงแบบนี้ค่ะ ค่ะ
คือลูกค้าเป็นคนที่มารอรถไฟบางคนที่อยู่บนรถไฟก็
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็แวะชิมข้าวแกงของป้าน้อยกันได้นะคะ
เดี๋ยว เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ ติดต่อกันครับอุ้ย
คุณดูดิอะไข่พะโล้สิบบาทแล้วได้ไข่หนึ่งฟองอะเต้าหู้อีกอะ โอ้โห
หรือแกงเขียววงแกงเขียวหวานพะแนงหมูเนื้อนี่มาเนี่ยเป็นชิ้นเป็นอัน
ไม่ได้มาเป็นวิญญาณ นี่มะขงมะเขือ พะโล้ ค่ะ แน่นๆเลยคืออิ่มแหละ ค่ะ
ไข่ฟองนึง เอาจริงนะถ้าอยากกินแบบเยอะอะสามกระทง เอาอย่างละอัน
ก็สามสิบเนี่ยกลืนน้ำลายเนี่ย อุ้ยโดนโดนไปสามกระทงติดคุกหัวโตเลยนะ
คุณเคยโดนมากกว่านั้นไม่ใช่เหรอ คนละ กระทง วันนี้บรรยากาศมาก เลย โอ้นี่ฟิว แล้วตอนที่รถเออใช่ เขา จอด
รถไฟจอดนะ ก็จะ ไปขายอย่าง นี้เนี่ย เออคือบรรยากาศแบบโบราณของจริงนะ นี่ไงเขาจะ เสิร์ฟ ขึ้นไปแบบนี้
แล้วเป็นกระทงใบตองด้วยนะแล้วยังขายราคาเดิมสิบบาทบางคนอยากทานเยอะทานน้อยก็
ไม่ใช่รถมงรถเมย์ จะขึ้นจะลงเขามีเวลาของเขา

ใช่ไหม เขาก็ตักใส่ จาน เสิร์ฟได้ เหมือนกัน ได้ ได้ที่ ร้านเขาก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็สะดวกสำหรับคนที่มารอรถ เฮ้ย
ผมแนะนำนะใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดราชบุรี

เออลองนั่งรถไฟไปอย่างนี้ดู ผมว่า มันย้อนยุคย้อน นี่น่า สนใจ
บรรยากาศทุกอย่างเลย คุณพูดแล้วที่ฉันคิดได้เลยอะ

เอาไปไปมีโอกาสไปไปเลย
นี่เออะหา ช่อง หาช่องเที่ยวตลอด เที่ยว ตลอด
มันต้องมีมันต้องได้